ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวที่ต้องฝากเตือนกันไว้บางทีขโมยขโจรเนี่ยมันมาในคราบลูกค้าจริงๆแล้วมาขโมยของ
มากอยากให้ดูภาพว่าเขาขโมยเนี่ยขโมยยังไงฮะ
เห็นไหมนั่นคือถุงที่ใส่เนื้อหมูเอาไว้ของลูกค้าคนอื่นค่ะ
คือเขาไปเดินซื้อของในตลาดต่อไง ฝากไว้ก่อน
สไตล์เนี่ยจะเป็นแบบนี้แม่ผมก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
เวลาไปเดินซื้อของในตลาดถือไปมันเมื่อย
ส่วนไอ้คนที่เป็นคนร้ายคือใส่หมวกกันน็อกเห็นไหม
อยู่เอาถุงที่ตัวเองได้มาที่ซื้อทำทีว่าซื้อ
ไปรวมกับของคนอื่นเขา เอาไปซ้อนไว้
ไปรวมปั๊บแล้วแม่ค้าเผลอ

เขาเขาเอาไปเอาไปเองหรือเอาไปให้คนที่เขาซื้อ
บ้าเหรอรวบเอาไปหมดเลย

โอ้โหทำไมเป็นคนแบบนี้ไม่ใช่ของตัวเองแท้
พอแม่ค้าหันมาอีกทีอ๋อลูกค้าคงเอาไปแล้วแล้วก็ขายต่อ
ไม่เข้าก็มองไม่เห็นสิ เอามาถุงเดียวเห็นไหม นั่นสิ
ใช่ไหมแล้วไอ้คนที่เป็นเจ้าของอะเขาก็เจ็บแค้นเพราะว่าอ้าว ไหนของฉันน่ะ
บางคนจ่ายตังค์ไว้แล้วด้วยแล้วฝาก ไว้ไงแล้วแม่ค้าเขาจะต้องทำยังไงอะ ใช่
ก็ต้องเอาของใหม่ให้เหรอก็เขาก็ขาดทุนนะ
นั่นไงมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็เลยมา ฝาก เตือนกันว่าช่วงเสี้ยววินาที การ เบิ่งก่อน
บางทีเราไม่ได้ระวังประมาทหรือว่าเผลอจะเจอกับคนร้ายแบบนี้ตอนไหนเราก็ไม่รู้
นี่โชคดีที่ยังมีกล้องวงจรปิดได้เห็นหลักฐานแบบนี้นะ
เราได้เห็นภาพชัดเจนเราก็เลยมาฝากเตือนกันไว้ให้ได้ดูนะครับว่า
บางทีการซื้อของเนี่ยการฝากเอาไว้ที่ร้านเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ปลอดภัย
เพราะว่าช่วงเสี้ยววินาทีเนี่ยแล้วช่วงนี้ขโมยขโจรมันเยอะมันแอบเอาไปแล้ว
มันไม่สนนะบางที อะไรนิดอะไรหน่อยถ้าคนมันใจเป็นขโมยมันเอาไปหมดอะ แล้วเราจะไป
ใช่คือบางทีฝากของไว้ทางร้านมันไม่ปลอดภัย
เพราะว่าคุณจะกลับบ้านไปแล้วเอ้าลืมเอากลับมา แม่ดิฉันเป็นบ่อยนะคะอันนี้แหละ
คือซื้อแล้วสบายใจว่าจะซื้อแต่ลืมหยิบ ของไปไหน มา อันนี้ไปไหนอะ

บางทีเล่าเรื่องในตลาดเนี่ยนะก็นึกถึงใครอะ

ค่ะ ก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะคุณผู้ ชมนะเป็นหูเป็นตาช่วยกันสอดส่องดูแลหน่อยก็แล้วกันยังไง บางทีก็นึกถึงตัวเองอืมค่ะ
เดี๋ยวดูอีกทีว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะจับโจรได้หรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวไปทำแบบนี้กับร้านอื่นอีกนะเสีย

มันไม่ใช่เรื่องหมูหมูนะแบบนี้